ตลอดตลาด

ได้เวลาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดเรากันแล้ว
ไปดูกันเลยเริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์นะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่งบาทต่อฟองค่ะ
ตามมาด้วยผลไม้หน่อยจ้า

ฝรั่งกิมจู ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูป สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และชมพู่ทัพทิมจันทร์ห้าสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม